จันทบุรีกันครับที่ผมโปรยเอาไว้ตอนช่วงที่แล้วฮะ
ดวงไฟประหลาดมันมาลอยไปลอยมาอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
เดี๋ยวจับตาดูกันนะตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสาม
เจ้าของบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณของย่ามาอวยพรวันเกิดพ่อ

ภาพวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมลองดูนะมันแวบไปแวบมานะ
น่าจะมีดวงไฟสีขาวมันลอยเราวงกลมไว้ให้ดูนำสายตาด้วย
อยู่หน้าบ้านเลขที่สามสิบเก้านะหมู่สามตะบนมาบ
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดดวงไฟประหลาดนี้มันเกิดขึ้นตอน
แม่เลขช่างยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที
เห็นไหมดูมุมซ้ายข้างบนเออมันก็ใช่นะ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับสักพักก็มีเจ้าของบ้านนะครับ
เป็นผู้ชายสองคนนะฮะเดินเข้าบ้านนี่
แล้วก็มีหมาเขาบอกมีสามตัว
สามตัว อ่าเนี่ยฮะสามตัวมาอยู่หน้าบ้าน
ซึ่งดวงไฟประหลาดมันก็ยังคงลอยไปลอยมาอยู่
แต่เขาไม่เห็นนะเออแล้วมันมาเกิดอีกทีครับ
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งถึงตีสามสิบแปดนาที
ดวงไฟประหลาดก็ยังลอยไปลอยมาอยู่หน้าบ้าน
บางครั้งนะมันก็ลอยไปอยู่หน้ารถที่จอดอยู่นะฮะ
เป็นอย่างนี้อยู่หลายชั่วโมงแล้วดวงไฟมันก็หายไป
นายชนะสินอนันตะปรีชาอายุสี่สิบเอ็ดปีครับเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพ่อ
แล้วไม่รู้ว่าอะไรมาโดนใจเขาให้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูครับคุณผู้ชมครับ
จนเห็นดวงไฟประหลาดนี้ แล้วเมื่อหลายปีก่อนครับ
คุณย่าอายุแปดสิบปีท่านเสียชีวิตด้วยโรคชรา
จึงคิดว่าเขาคิดนะเขาคิดนะอาจจะเป็นดวงวิญญาณของญาติที่เสียชีวิตไป
ท่านกลับมาอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อก็เป็นไปได้ นะครับ ครับ
หรือถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์หน่อยเขาบอกว่า หรือไม่มันก็อาจจะเป็นแมลงชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะ
แต่ที่แปลกก็คือทำไมถึงมีแค่คืนเดียวเขาบอกแบบนั้นนะครับ
เพราะเมื่อดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังไม่เคยเจอเลยไอ้ดวงไฟประหลาดแบบนี้ที่จะมาลอยไปลอยมาอยู่แบบนี้
เพื่อนเอ่ยคนรู้จักเอ่ยที่เห็นคลิปต่างบอกกันว่า ไม่ได้จะพิสูจน์นะ ว่าดวงไฟนี้เป็นยังไง
เขาบอกว่าบ้านเลขที่อะไร คุณยายอายุเท่าไหร่ นี่จริงๆเออเขาไม่ได้จะพิสูจน์นะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นอะไร อืม
เขาถามว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ อะอุ้ยแม่พี่ว่าจะไม่บอก แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่มีบอกไหมในนี้ สามเก้า จังเลยอะ
เมื่อกี้พี่อ่านอ้อมีมีมีก็เปิดดูใหญ่นี่แหละฮะเขาบอกว่าข่าวนี้ก็มีตรงนี้แหละครับ คุณยายอายุแปดสิบ